คุณผู้ชมครับในวันนี้มีคำสั่งของหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
หรือคสชนะครับได้มีการพักงานข้าราชการที่ถูกร้องเรียนว่า
อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตจำนวน เจ็ดสิบสอง คน
ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นข้าราชการส่วนท้องถิ่นครับ
นอกจากนี้ยังมีคำสั่งแต่งตั้งให้พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิด
รักษาการในตำแหน่งอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์คนที่ สามสิบแปด อีกด้วย

ทันทีที่มีคำสั่งของหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
แต่งตั้งให้พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิด
โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
รักษาราชการในตำแหน่งอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์
โดยให้เหตุผลเพื่อประโยชน์ในการขับเคลื่อนงานประชาสัมพันธ์ของรัฐ

ระหว่างการประชาสัมพันธ์ของทางราชการ
การประชาสัมพันธ์ของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
กับการประชาสัมพันธ์ของรัฐบาล โดยเฉพาะการบริหาร
นการประชาสัมพันธ์แห่งชาติในช่วงเปลี่ยนผ่านมีผลตั้งแต่หนึ่งตุลาคมนี้เป็นต้นไป ทำให้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ตามมาถึงการแต่งตั้งนายทหารหรือบุคคลที่ไม่ได้เป็นลูกหม้อกรมประชาสัมพันธ์

แม้ว่านายอภินันท์จันทรังสี
ธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ที่จะเกษียณอายุราชการ
ในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้
เชื่อว่าพลตรีสรรเสริญจะสามารถทำงานได้
เพราะเป็นผู้ที่มีศักยภาพ
มีความรู้ความสามารถเข้าใจงานของรัฐบาลเป็นอย่างดีก็ตาม
เช่นเดียวกับนายกรัฐมนตรีที่พยายามจะชี้แจงว่า
คำสั่งดังกล่าวก็เพื่อปรับการทำงานทั้งหมด
โดยเฉพาะการประชาสัมพันธ์งานต่างๆของรัฐบาล

พร้อมยืนยันไม่ใช่การเข้าไปแทรกแซง
หรือควบคุมการทำงานของสื่อ
อาจจะวันหนึ่งก็ได้ ถามอะไรก็รักษาการก็รักษาการจนกว่าจะมีคนใหม่พร้อมอะไรผมก็ตั้งกันนั่นเอง ก็ปรับระบบการทำงานให้มันดีหน่อย ไม่ใช่ไปปิดกั้นไปละเมิดสิทธิสื่อแต่ไม่เกี่ยวอะ ก็เขาเป็นหน่วยงานของรัฐหรือเปล่าล่ะ เออเป็นผมก็สั่งได้ หากย้อนไปดูประวัติของกรมประชาสัมพันธ์
ซึ่งถือเป็นหน่วยงานประชาสัมพันธ์ของรัฐบาล
สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี

ในการเสริมสร้างความเข้าใจอันดี
ระหว่างรัฐบาลและหน่วยงานของรัฐบาล

ตลอดจนระหว่างประชาชนด้วยกัน
โดยวิธีการให้ข่าวสาร
ความรู้ ข้อเท็จจริง
และรับฟังความคิดเห็นของประชาชน

โน้มน้าวชักจูงประชาชน

ได้เปลี่ยนชื่อเป็นกรมประชาสัมพันธ์
เมื่อวันที่ แปด มีนาคม

มีอธิบดีมาแล้วทั้งสิ้น

เช่นเดียวกับนายปิยะสวัสดิ์อมรนันท์
และนายอภินันท์จันทรังสี
ที่ได้รับแต่งตั้งก่อนหน้านี้

ตามที่ฝ่ายบริหารต้องการ